ต้องบอกว่าสมคำว่าแม่ย้อยร้อยแรงม้าจริง ๆ นะคะ เออในละครเรื่องกงกรรมของคุณใหม่เจริญปุระเนี่ยคุณผู้ชม
สามารถที่จะพาเธอนะคะคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากงานโทรทัศน์ทองคำไปได้ค่ะ
และที่สะดุดตาสุดนะคะคือเธอมารับรางวัลพร้อม save ตัวเองแบบเก๋ๆด้วยนะคะจากโรคโควิด สิบเก้า
ด้วยการใส่แมสลูกไม้สีดำพร้อมกับเผยว่ารอลุ้นแพลนทัวร์ยุโรปอีกเจ็ดวันจะเลื่อนเลื่อนหรือไม่นะคะ
ส่วนงานใหม่ค่ะส่วนบ้านใหม่หลังแรกในชีวิตก็เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
นะคะ นอกจากนี้เธอยังแง้มเลขเด็ดมาฝากอีกด้วยนะคะ ไหนขอไปส่องเลขทะเบียนบ้านหน่อยสิ
ค่ะก็จริงต้องไป ห้าถึงหก ประเทศในอีกเจ็ดวันข้างหน้า
ก็ พยายามที่จะไปเขาเรียกไงฟังข่าววันต่อวันเลย
เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่อะไรก็เกิดขึ้นได้

ก็ปิดมาเลยแต่ปรากฏว่าช่างบอกว่าเกรงใจคณะกรรมการ
มาหน่อยดีกว่าแล้วก็แต่งมาหน่อยด้วยดีกว่า
มันดูใหญ่ภาพมันหลอกจริงมันเล็ก
เป็นรางวัลชีวิตไหมคะ จริงนะ

ใหม่ก็ทำงานมาต้องสามสิบกว่าปีเลขบ้านเหรอ
พี่ว่ามันน่าจะมีเลขสามก็มาเกี่ยวนะ ที่เหลือก็ไปดูเองเนาะ ไม่ เอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าตั้งใจนะเมื่อกี้
ก็สามนะพี่ใหม่ก็สามนะ ยังไงเนี่ย เออ เอ อก็ไม่รู้ ล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมาลุ้นกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันนี้นะคะ
กับการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะคะ